สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้แล้วค่ะที่ลมหนาวจากจีน

ทำให้ภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยมีสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงค่ะ
ส่วนฝนเนี่ยจะไปกองตกบริเวณภาคใต้ที่ในระยะนี้เข้าสู่ช่วงฤดูมรสุมแล้ว

ในช่วงต้นหน้าหนาวแบบนี้ต้องระวังศัตรูพืชมากเป็นพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือก็ภาคอีสานนะคะ
ในระยะนี้สภาพอากาศนะคะอุณหภูมิเริ่มลดลงค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังเลยคือ

และควรกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ
ค่ำถึงเช้ามีอากาศค่อนข้างเย็น

เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรต้องระวังศัตรูพืช
จำพวกนอนและโรคเน่าคนนะคะ

ต้องระวังอันตรายจากฝนตกสะสมจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันค่ะ
และควรเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วย
ทะเลคลื่นลมสงบค่ะในระยะนี้
ส่วนภาคใต้มีฝนตลอดช่วงทั้งสองฝั่งค่ะ

เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในยางพารา
ส่วนจุดใดที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงมากกว่าสองเมตรได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เพราะว่าในตอนนี้นะคะเข้าใกล้ช่วงหน้าหนาวแบบเต็มตัวแล้ว
เขาก็จะออกมานะคะคุณผู้ชมเก็บผลแอปเปิ้ลค่ะ
ผลไม้ยอดนิยมในสวิสเตอร์แลนด์คุณผู้ชม
เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตเนี่ยดีค่ะงอกงามเลย
เพราะฉะนั้นแอปเปิ้ลพวกนี้เนี่ยจะถูกนำไปแปรรูปนะคะ
นำไปอบแห้งรวมถึงนำไปทำเป็นน้ำแอปเปิ้ลด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ